สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
พรุ่งนี้เริ่มต้นทำงานใหม่สัปดาห์ใหม่
สถานการณ์ฟ้าฝนยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
คาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝนสัปดาห์หน้า
หนักหน่วงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกนะครับ

ก่อนหน้านี้พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่าง

หลังจากนี้เนี่ยนะครับร่องฝนนั้นจะค่อยเคลื่อนขึ้นไปครับ
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างด้วย
ฝนจะกระจายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ

มรสุมฤดูฝนนั้นก็ยังหอบเอาความชื้นพัดเข้ามา

ทำให้พื้นที่ตามแนวชายฝั่งอันดามัน

มีโอกาสเจอฝนฟ้าขนอง

กระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วย
ภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน

สัปดาห์หน้าโอกาสการเกิดฝนมีมากกว่า

โอกาสการเกิดฝนอยู่แค่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้น

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ

ก่อนหน้านี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่
สัปดาห์หน้านี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ครับ

นเพียงร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เท่านั้นสัปดาห์หน้าครับเพิ่มเป็นร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ภาคตะวันออกครับฝนตกชุกต่อเนื่องนะครับร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ

ก่อนหน้านี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

เหลือเพียงแค่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

ฝนตกชุกต่อเนื่อง ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ทะเลครับใครจะออกเดินเรือระวังหน่อยนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป
ดูฟ้าดูฝนพกอุปกรณ์กันฝนด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ